ต้องใช้คำว่าดับฝันค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวราตรีกลางคืนนะคะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมของสอบคอชุดใหญ่
ที่มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน
ตอนแรกบอกว่าเอ๊ะให้ดื่มให้กินเปิดผับได้

อันนี้ข้อมูลชุดเดิมล่าสุดเมื่อวานมีมติ
แปลว่ามีผลบังคับใช้นะคะขยายออกไปสิบหก
ไม่ใช่สิบหกธันวาสิบหกมกรา ปีหน้าเลย

เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่เตรียมแล้ว
ฝันนะคะหรือใครที่บอกว่าเตรียมนัดเพื่อนแล้ว
ตี้สายปาร์ตี้ไปเที่ยวดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เป็นมติออกมานะคะ
จากที่ประชุมสบคชุดใหญ่เมื่อวานนี้ค่ะ
จากแผนเดิมหนึ่งธันวาคมใช่ไหมออกไปเป็นวันที่สิบหกมกราคมปีหน้า
ทีนี้ท่านก็มีเหตุผลของท่านนะคะท่านบอกว่า
เนื่องจากผับบาร์เป็นกิจกรรมกิจการเสี่ยง
ที่เคยเกิดการระบาดใหญ่และเป็นต้นเหตุ
ในการระบาดของชุมชนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เอาล่ะตอนนี้รับทราบกันโดยทั่วกันนะคะว่า เลื่อนแต่ถ้าจะเปิดในวันที่สิบหกมกราคม
จะต้องมีกฎมีเกณฑ์นะคะ ต้องมีการสั่งสถานบันเทิงหรือผับบาร์ให้ปรับปรุงระบบระบายอากาศ
และความแออัดภายในสถานบริการแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่ใช่ว่าคิดจะเปิดก็เปิดได้นะ
ต้องมีอุปกรณ์เครื่องดูดอากาศอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะต้องจัดโต๊ะให้ห่างกันตามมาตรการของสบค.
ที่เขามีการกำหนดตามมาตรการของสาธารณสุข
รวมถึงให้ฉีดวัคซีนครอบคลุมซะก่อน
พนักงานของร้านท่านต้องฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมด
คือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั่นเองนะคะ
ระยะแรกจะเปิดให้บริการเฉพาะสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเท่านั้น
แดงเข้มสีแดง หมดสิทธิ์ค่ะ ต้องรอไปก่อนนะคะ หมดสิทธิ์ ครับ
นอกจากนี้เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ขออภัยที่ประชุมสบคค่ะ
ยังมีมติปรับสีตามระดับสถานการณ์ด้วย
โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดก็คือสีแดงเข้มเนี่ย
จากเดิมคือ เจ็ด จังหวัดใช่ไหมคะ ลดเหลือ หก จังหวัด
คือตากนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานียะลาแล้วก็สงขลา
ที่สำคัญยังคงเคอร์ฟิลล์ไว้นะคะห้าทุ่มถึงตีสาม
ไปจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้แล้วก็มีการปรับจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ออกไปไปเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือสีแดงเฉย
สีแดงเข้มนะคะก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ย
พื้นที่สีแดงก็จะกลายเป็นสามสิบเก้าจังหวัดนะคะอ่ามาดู
มาดูผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันนี้หน่อยนี่ค่ะ
นี่รายงานล่าสุดเมื่อเช้านะคะผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
กับอีกห้าสิบเจ็ดคน มีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้ห้าสิบห้าคนค่ะ ส่วนยอดตัวเลขการฉีดวัคซีน
ไปถึงไหนแล้วลุ้นกันทุกวันเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ สิบสอง พฤศจิกายน ไปได้ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน
กับอีกเจ็ดสิบห้าโดสนะคะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่
ลดหลั่นกันไปไปโฟกัสที่เข็มสองได้เยอะเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนี้ สี่แสนกว่านะคะ ใช่ฮะสี่แสนกว่า
มาดูภาพรวมกันหน่อยค่ะไปเท่าไหร่แล้วแปดสิบสี่ล้านโอ้โห
สิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง โดสนะคะ อืม
ส่วนเข็มสองอยู่ที่ สามสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่ง เอ่อ
ห้าหมื่นห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กับยี่สิบหกรายนะคะ ครับ
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ สี่สิบเก้าวัน สี่สิบเก้าวัน ไอ้ร้อยล้านโดสแต่ครบแน่
แต่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เขาต้องดูเข็มอะไรฮะ เข็มสอง
สองใช่ไหม โอกาสนี้ก็ยังไม่ไม่ลูกผีลูกคนเหมือนกันนะฮะ